ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับกลับมามูกันต่อนะครับ
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดทิ้งท้ายไว้ว่า

จะต้องมีคาถาในการกำกับ
เพื่อที่จะต้องทำพิธีนั้น
บอกว่าคาถาเนี่ยได้มาแต่โบร่ำโบราณ

บทสวดในส่วนหนึ่งของ พระปริต
คือกรณียเมตยสูตร อันนี้
อันนี้เป็นคาถาที่ พระพุทธเจ้าท่าน
ให้สอนให้กับพระสาวกที่ออกไป
ทุดงไปจำศีลภาวนาข้างนอกเนี่ย

คาถาหมดเนี่ยถ้าแปลออกมาแล้วเนี่ย
ก็คือ ขอความเมตตายมมีสัตว์

บทย่อก็ได้ฮะ อ๋อ

เมตัญจะสัพพโลกัสมิง

กัสมิง ขอความเมตตาจงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง

ก็ต้อง สวดสักนิดหนึ่งก่อน

ไปที่เขาพนมรุ้ง

โดนผีเนี่ยปล้ำเรียงตัว

ก็มีความรู้สึกเรานอนข้างในสุด
มีความรู้สึกว่ามีผีอำ
เหมือนผีอำขึ้นมานั่งคว่ำนั่งทับ

ก็สวดไอ้นี่ก็ย้ายที่

อุ้ย อาจารย์ ได้เห็นไหมว่าลักษณะไอ้นั่นก็ น้อง
ของคนที่มาคล่อมอาจารย์เป็นยังเป็นผู้หญิง ยังเห็นเลย เห็น

แล้วเราสัมผัสเราโดนอะไรเขาได้ไหม เห็นเห็น

ถาปนิก ที่เขาจบใหม่เลยนะ

ก็ไปนอนอยู่บนกุฏิข้างบน
คืนแรกก็ลงมาแล้วเพราะว่า
เธอชอบผู้ชายหนุ่มๆค่ะ

มีการ มีพิธีเบิกพรหมจารีที่นั่น
เดี๋ยวก่อนนะฮะวิธีเบิกพรมจารีคือ
คืออะไรฮะ พิธีเบิกพรมจารีหมายความว่า ผู้หญิง สาวเนี่ย
ถ้าจะแต่งงานเนี่ยจะต้องอุทิศ พรหมจารีเนี่ย
ประเพณีของกลุ่มเดียวกัน

อยู่ที่นั่นอาจจะตายเลือดตก
ตายวิญญาณก็ตกหล่นอยู่แถว

ก็เลยชอบผีหนุ่มชอบผู้ชายหนุ่ม

อ๋อเหรอจนถึงทุกวันนี้มีเรื่องเล่านี้อยู่
ยังมีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อย
เห็นบอกมีรุ่นน้องไปนอนที่นั่นก็นอนไม่ได้
ต้องหนีมานอนด้วยทั้งคืนเลย เหรอฮะ
มันรู้สึกทั้งสามคนพร้อมกัน
เวลาไล่เรียกกันว่ากระโดดจากคนนี้ไปคนนั้นคนนั้นไปคนนั้น
ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มของอาจารย์ใครไปแถวนั้นก็จะโดนหมด มี
อาจารย์เจอผีบ่อยขนาดนี้ห้อยพระอะไรอะ
ต้องมีของดีอะพระที่อาจารย์พกติด
ห้อยในพระสมเด็จแต่ว่ามีพระอยู่องค์หนึ่ง
ขอดูหน่อยอาจารย์ห้อยอะไรบ้างขออนุญาตดูนะ เอาเอาเอา

หลวงปู่โต๊ะ รุ่นชุนดูวาน

หลวงปู่โต๊ะเนี่ยทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
แล้วท่านก็มาพระราชทานให้
เพราะว่าต้องเจอสิ่งลึกลับบ่อย

พระราชทานให้ ให้

แล้วที่อยู่ข้างในเสื้อล่ะฮะ
อันนี้เป็น เป็นเหรียญในพระองค์
เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้า

อันนี้จะพระราชทานให้เฉพาะ
ข้าราชบริพารที่ใกล้ชิด
อาจารย์ยังมีขนถางช้าง
ทำไมอาจารย์ถึงเชื่อเรื่องขนหางช้าง?

ไม่ได้เชื่ออะไร เชื่อเรื่องปัดรังควาน
อาจารย์เชื่อเรื่องขนหางช้างเนี่ยปัดรังควานได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มี ป้องกันคุณไสย

ไปส่ง ข้าวปลาอาหารให้พ่อที่อยู่ในสวน
ตอนนั้นก็ เผลอหลับไป

ตื่นขึ้นมาเห็นพ่อไปนั่งสูบบุหรี่

พอพอเนี่ยพ่อ

ก็พ่อนอนอยู่กับนอนอยู่กับเราเอง

จะมีเรื่องแบบนี้บ่อยที่บ้าน
คุณทวดมาเข้าฝันแม่
เนี่ยถ้าเอาอันนี้ไปไว้วัดซะ

เอาอันนี้คืออะไรฮะ

ไปไว้ก็มีความฝังใจมาตลอดว่า พระองค์เนี้ยอยากได้ อยากได้เพราะ อยากได้

นี่นะฮะคือเป็นองค์ใหม่ที่ไปหาตามหามาได้

ทำมาจากให้มดดำถือแล้วกันครับ
ถ้าหากว่ามองดูจะเห็นเนื้อกระดูกสีขาวๆปนอยู่ด้วย
พระองค์นี้ทำจากกระดูกผีเจ็ดป่าช้า
เพื่อทำแจกทหารไปสงครามอินโดจีน
ตอนนั้นใน ในหนังสือพิมพ์อะไรอะไรของ หลายประเทศพูดว่า
ทหารไทยเนี่ยยิงแล้วไม่ตาย
พอยิงตูมไปมันก็วิ่งมาอีกเป็นพวนเลยเยอะแยะมาก
พอสงครามเลิกแล้วเนี่ยพอสงครามเลิกแล้วพวกนี้ก็เอา เอากลับมาบ้าน เออ
ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวว่าคนนั่งเต็มร้าน ไม่ไม่ แต่ว่าขายของไม่ได้

ถีบสำล้อไปก็มีคนนั่งสำล้อไปตลอด
เพราะนั้นไม่ค่อยมีคนนิ

ไม่มีคนนิยมที่จะสะสมไว้
เพราะว่าเธอจะมาอยู่เป็นเพื่อนเต็มไปหมด
พี่หนุ่มเข้าใจป่ะ คือเอาไปเป็นทหารเนี่ย

ปรากฏว่าแต่วันหนึ่งมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็ขายไม่ได้ไปปั่นสำล้อ

รอบเต็มไปหมดเลย ก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมบูชากัน
ตอนได้มาใหม่ๆก็ พกไปไหนก็โอ้รู้สึกอุ่นใจเหมือนมีเพื่อนเดินไปเยอะ

เมื่อไม่ไม่นานมานี้ไปงานเลี้ยงที่สถานทูตโปรตุเกส พอขากลับมานั่งแท็กซี่มา ค่ะ ครับ
นั่งแท็กซี่จากสถานทูตโปรตุเกสกลับมา กลับมาบ้าน

เอาไปด้วย เอาเป็นเพื่อนเวลาไปไหนไกลเอาไปด้วย

ก็ไปจอด แวะซื้อของที่พอเข้ามา พอมาถึงบ้านเนี่ย แท็กซี่ถามบอกทำไมเพื่อน ที่มาด้วยอะ
พูดถามอะไรเงี้ยไม่เห็นตอบ อุ้ย นั่งมาด้วยกันสองคน อุ้ย
แต่อาจารย์ก็รู้อยู่แล้วทุกครั้งที่อาจารย์พกพระองค์นี้ไปก็จะมีวิญญาณตามไปกับอาจารย์ด้วย
องค์ที่คุณพ่อเคยมีแล้วเอาไปถวายวัดกับองค์นี้ลักษณะเหมือนกันไหมฮะ
ของพ่อนี่โดนน้ำแล้วก็เลยปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ ไม่เป็นรูปพระ

แต่อันนี้ที่แน่คือลักษณะเนื้อใกล้เคียงกันเลย

แต่ทีนี้เห็นบอกว่าได้มาในวันแรกเนี่ยนะครับทะเลาะกันทั้งคืน
เราได้มาปั๊บเนี่ย เราก็ต้องมี เพราะพ่อบอกแล้วสอนกรณีเมตไตรยสูตรเนี่ย
เราก็ต้อง ต้องต้องสวด สู้ กับเขาสู้กับเขาลองของ สวด ให้เขา

หมายความว่าเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขามีเขามีตัวตน

วัน หนึ่งแข้งหนึ่งขามั่งอะไรอะไรมั่ง สารพัดทับมั่ง

เคยมีแบบเดินไปแล้วคนแหวกอย่างนี้มีไหมฮะ
มีเดินกลับบ้านเดินกลับมาที่พักเนี่ย ก็เอา
เรามีความรู้สึกว่ามีคนแหวกแล้วก็ เอ๊ะทำไมเขากลัวคนเมาหรือไง
แล้วก็มีรถสำล้อมารับไปส่ง
พอไปส่งถึงที่พักเนี่ย คนที่นอนด้วย เขาเปิดประตูออกมา
พอเปิดประตูออกมาเห็นไหมไอ้ประตูคุ้มนั้นมันสูงขนาดนั้น
เขาเปิดเข้ามาเขาบอกโอ้มันทำไมเพื่อนพี่ตัวสูงอย่างไรสูงเกือบถึง
นี่น่าจะประมาณนั้นแล้วก็เข้าไปนอนด้วย
แถมเข้าไปนอนด้วยนะนอนระหว่าง
ที่มันที่สุดก็คือตอนไปไปฝึกงานที่อินโดนีเซีย
เขาบอกอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นเมืองใครไปก็มักจะเจอ
โดยเฉพาะที่บูโรพุทธโธ ไปอม

อันนี้ในคอร์สเนี่ยมันจะต้องมีรายการที่ไป

เราก็นิมนต์ท่านไปด้วย
เพราะว่าเขาเจอกันเขาอาจจะคุยรู้เรื่อง
อาจารย์กำลังหมายถึงว่าพระผีที่อยู่ในนี้
ถ้าไปเจอกับผีที่นู่นอาจจะเป็นเพื่อนกัน

ปรากฏว่า ในบ้านพักที่พักเนี่ย มันอยู่ด้วยกันหลาย หลายชาติ
นอนเป็นห้องห้องเนี่ยนะ แล้วก็ ปรากฏว่าไอ้คนเฝ้า เฝ้าหอเนี่ย
เป็นอินโดนีเซียมันนอนห้องติดกับห้องผม
แล้วมันก็ออกมาเอ๊ะปฏิพัฒน์ ทำอะไรกลางค่ำกลางคืน
เดินผ่านห้องมันทุกวัน เดินห้องเดินผ่านไปแล้วก็ทะลุไปอีกห้องหนึ่ง
ซึ่งเป็นห้องกินข้าว แล้วก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไอ้องค์เนี้ย
แต่แล้วก็เพื่อนที่พักอยู่รอบห้องกินข้าว
ทุกคนก็จะได้ยินเหมือนกันหมด หมาย แต่ละ มาจากเนี้ย
เสร็จแล้วเป็นผู้หญิงฟิลิปปินส์ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ อืม
เขาก็นอนเขาก็บอกโอ้ยสมัยนี้เขาไปโลกพระจันทร์กันแล้วแล้วมันเชื่อเรื่องขันตู

เขานอนกันสองคน คนไทยคนหนึ่ง คนฟิลิปปินส์คนหนึ่ง

เขาบอกเขาร้องร้อง

ตาโหลตอนเช้าออกมาบอก ปฏิพัฒน์เอาหันตูอยู่คือไม่ ไม่ได้เอาไปอยู่ใน เชื่อแล้วยังย้ายเลยไหม เอานี่ไปไว้ที่ห้องด้วย
เขาเชื่อไหมว่านี่มีวิญญาณมาจริง

ขนาดนักวิทยาศาสตร์ ยังกลัวเธอ

เอาพระผีเนี่ยนะฮะไปบูชาไว้ที่หิ้งพระที่บ้าน

ตอนนั้นเขาเอาพระไปไว้ที่บ้านแต่เขาไม่ได้บอกอะค่ะ

แต่แกคว่ำได้แล้ว ปกติลูกจะนอนหัวค่ำแล้วก็นอนตลอดคืน
คืนแรกพี่ก็พี่ก็นอนกับลูกด้วยเขาก็ตื่นมากลางดึกประมาณเที่ยงคืน
จะร้องไห้ไม่หยุดเราก็นึกว่าลูกป่วยอันดับแรกก็คิดว่าลูกป่วย
ดูเท่าไหร่ก็ตัวไม่ร้อนหน้าไม่เขียวไม่อะไรแต่มันกวนโกเยทั้งคืน
มันร้องจนมันหลับ คืนที่สองมันก็เอาอีก นะฮะมันจะหลังเที่ยงคืนมันจะเป็นอย่างนี้
พี่ก็เลยฉุกใจว่าเอ๊ะท่านร้องแบบเนี้ยมันอาจจะคล้ายกันก็ได้
ก็เลยปลุกถามเขาว่าเอาอะไรมาไว้บ้านมั่งเพราะลูกมันร้องผิดสังเกต
เขาก็เลยนึกได้ว่าเอาพระเนี่ยเข้าบ้านเขาอาจจะมาสื่อกับเด็ก อือฮึ
เด็กมันยังเล็กนะฮะเด็กเล็กมากก็เลยขอให้นิมนต์ออกไปอยู่นอกบ้านก่อน

ก็พอออกลูกก็เงียบแล้วก็ก็ปกติอะค่ะ

ค่ะเขาเขา พอเขาเอาเข้ามาไว้บ้านเขาไม่ได้บอกเราด้วย
แต่ว่าลูกยังเล็กเขาก็รับไม่ได้นะคะ

เอาละ อาจารย์ฮะ อาจารย์เป็นคนที่เรียกได้ว่าอยู่กับเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้มาก็เยอะ

ทุกวันนี้เอาผีเลี้ยงไว้ใกล้ตัวไว้เจรจากับผีด้วยกันด้วยนะฮะ

ณวันนี้จริงแล้วยังมีพวกขุดสมบัติอีกเยอะ
อาจารย์อยากจะฝากอยากจะบอกอะไรถึงคนที่จะขุดสมบัติหรือ

เรื่องเกี่ยวกับโบราณสถานเนี่ย
ทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาด้วย

อยุธยาเนี่ย
ไม่ได้สร้าง ด้วยความรู้สึกศรัทธาหรือว่านั่นอย่างเดียว
ยังมีเรื่องของสงคราม เรื่องของความผูกพันเกี่ยวกับการเสียชีวิตในในช่วงปลาย ของตัวเอง
สุดท้าย เมื่อดวงจิต หลุดเนี่ยบางทีมันมีติดอยู่กับ
ติดอยู่กับสิ่งนั้น ติดอยู่กับสิ่งนั้นๆ
มีความอาฆาตแค้นอยู่นั่น
อยุธยาในทุกแห่งเกือบจะทุกแห่งของพื้นที่อยุธยา
สร้างขึ้นด้วยเลือดและน้ำตา แล้วก็ความอาฆาตผูกพยาบาทหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นการที่จะเอาของไปจาก จาก โบราณสถานเนี่ยต้องคิดให้ดี
โดยเฉพาะเข้าไปในวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า
พระบรมอัฐิพระอัฐิของใครที่อยู่บนพื้นบ้าง
เพราะว่า ผู้ร้ายเนี่ยมันเอาแต่ของมีค่าไป
พระอัฐิหรือว่าพระบรมอัฐิก็ทิ้งกระจายอยู่นั้น
เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปในวัดต่างเนี่ย

จะไปเหยียบโดนอะไรหรืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าทางที่ดี
กราบขอเข้ามาก่อน กราบครับ

มันผิดจรรยาหลายอย่างนะ
สิ่งเคารพ

มันแฝงไว้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นหัวใจของแต่ละคนทุกดวงที่มันฝากไว้
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ต่อยมากนะครับที่เรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้รับรู้กันนะฮะ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า คิดให้ดีๆจะเข้าไปเที่ยวโบราณสถานแบบนี้เนี่ย
กราบไหว้สักนิดนึงนะเข้าไปด้วยความเคารพอย่าไปหยิบอะไรที่ติดไม้ติดมือมา
บางทีเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับถูกไหมฮะอาจารย์
อยู่ดีเดี๋ยวตามกลับไปที่บ้านแล้วยุ่งเลยนะ

เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำเสนอไปนะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
อยู่ที่ใจของคุณเองท่านผู้ชมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการมูไนท์
เรื่องราวของคุณเด็ดแค่ไหนเรื่องราวของคุณมูหนักแค่ไหน มูเท่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไหม อืม
เราอยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในมูไนท์นะครับ
สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาที่แฟนเพจมูไนท์ของเราได้ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
ไปกันก่อนครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป